จอทีวีรอบนี้ยำซีฟู้ดหลบซ้ายยำแซลมอนหลบขวา

กินแบบสดไปจิ้มกับแจ่วก็ยังได้ครับ

จะเอามายำกับน้ำจิ้มของเรานี้นะครับผม
เดี๋ยวเราแบบมาเทดูเลยนะครับผม
มา

ซูดน้ำจิ้มเข้าไปคุณโรสลิน

มาจากยูทูปเบอร์ช่องชื่อว่า
กินไส้เดือนครั้งแรกของสามหนุ่มสามมุมครับ

พอขุดมาจากดินเอาน้ำล้างสักหน่อยหนึ่ง

เอาโซดาใส่ไปอีกนิดนึงคือ

คุณจะน็อกโซดามันไม่ใช่กุ้งสดนะ
ทำแบบเดียวกันลักษณะคล้ายกัน
จากนั้นเนี่ยเขาใช้เขาเรียกว่าอะไรนะซอยจุเหรอ

ที่เอาไว้กินกับไอ้แจ่ว
วหรืออะไรนะเอาซอยจุมาเป็นน้ำจิ้มนี่แหละ

ใส่ลงไปเลยตายยังยัง

ดับดับดุบอยู่หางฮะ

หลายคนบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วจะอ้วกแตก
มันสกปรกเป็นอันตรายกินไม่เหมือนคนไทยอย่างกูเนี่ย
ใช้คำนี้เลยนะ มึงเป็นคนไทยป่ะเนี่ย ไอ้ควาย เฮ้ยด่าเลยเหรอ
ด่าเลยด่าคลิปนี้ฮะประเทศนี้มีอะไรให้กินตั้งเยอะตั้งแยะ
เสียภาพคนดอยหมดควายแต๊ กินหมายังรับไม่ได้เลยแล้วก็ด่าต่อไป
แล้วบางคนใช้คำแบบต่างด้งต่างด้าวเลยนะใช้คำที่ค่อนข้างร้อนแรงมาก
อันนั้นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมีทัศนะจากหมอแหลปแพนด้า
หมอแหลปแพนด้าคนดังเนี่ยก็บอกว่ากินแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะฮะ
การกินไส้เดือนดิบมันอันตรายเพราะว่าไส้เดือนมันคือแหล่งรวมเชื้อโรคอย่างดี
ไส้เดือนมันกินอะไรอะไส้เดือนมันกินสิ่งปฏิกูลทุกสิ่งเลย
และในตัวไส้เดือนอาจจะมีแบคทีเรีย
หรืออาจจะมีไข่พญาติอยู่ในตัวไส้เดือน
ดังนั้นคนกินไส้เดือนไข่พญาติแบคทีเรีย
ก็เข้าตัวคนไม่ควรกินเด็ดขาดนะครับ
ใครจะกินก็กินแล้วกันหมอแหลปแพนด้าบอกขอบายงานนี้

ชื่อว่ากบกบเป็นชาวท่าสองยางจังหวัดตากฮะ

โดนด่าหมาต่างด้งต่างด้าวเนี่ย
นี่คือคลิปล่าสุดของเขานะฮะกบเมสวนนะเชิญ
มันเป็นอะไรถึงแบบต้องแบบมาถล่มมาดราม่าอะไรผมขนาดนี้อะไรต่างๆนะผมซึ่ง
เราก็คิดว่าเราก็แบบไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ เราก็ทำตามสัญญาซึ่งเราก็ทำให้ได้ภายในเวลาที่ไม่นาน
เราก็ทำตามสัญญาที่เราแบบเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ถึงหมื่นไลค์
เราแบบจะมากินไส้เดือนซึ่งถ้าเกิดเราแบบไม่ไม่ได้ทำ
คือมันก็จะมีดราม่าอีกฝั่งว่าแบบเออพูดแล้วไม่ทำนี่นู่นนั่นอะไรต่างๆ
คือ เอฟ ซี ของเราคนดูของเราที่แบบคอยดูคอยติดตามเราก็จะแบบ
ก็จะแบบเสียใจอะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งแบบอย่างน้อยคือเราคิดว่าเราก็ได้ทำ
ที่แบบเราได้พูดมาไว้แล้วนะผม
เราก็อย่างน้อยเราก็แบบทำตามสัญญา
กบเมสวนยืนยันทำตามสัญญาในเวลาไม่นาน

ถ้าหากคนกดไลค์เขาคนมากดทรัพย์เขาเนี่ย

เขาก็สามารถที่จะกินไส้เดือนโชว์ได้นะครับ

จริงไส้เดือนก็มีคนกินนะ
มีประเทศจีนไต้หวันหรือเวียดนามเขาก็กิน
แต่เขาไม่ได้กินแบบสดดิบแบบนี้
กินแบบตากแห้งแล้วกินเป็นแบบเสริมสมรรถภาพทางเพศสมรรถภาพร่างกาย
แต่ว่ารอบนี้กบเมสวนแกเล่นกินสดนะฮะ
ดราม่าก็เลยเกิดขึ้นตามมานั่นเองฮะ